กรณีที่ชายหาดบางพระเจอกระเป๋าแล้วเปิดออกมาดู
กลายเป็นพบศพของผู้หญิงชาวจีนถูกมัดมือมัดเท้าลอยทะเลมาเนี่ยนะคะ
เนี่ยกระเป๋าใบสีแดงลายใบนี้เนี่ยแหละค่ะ
คือตอนนี้ก็ต้องสืบไปต่อว่าผู้หญิงคนนี้โดนฆาตกรรมจากใคร
และก็มีข้อมูลจากเพื่อนชาวจีนเป็นผู้ชายนะ
เขาให้ข้อมูลบอกว่าผู้หญิงคนที่ตายเป็นเพื่อนของเขา
คือตามแฟนเป็นชาวไต้หวันมาอยู่ที่เมืองไทย
แล้วก็ขาดการติดต่อกับแม่ที่ประเทศจีนไปตั้งแต่วันที่ แปด มกราคมที่ผ่านมา
ทีนี้ค่ะก็ต้องมีการเร่งสืบเร่งติดตามล่าตัวสามีของผู้หญิงคนนี้
โดยเมื่อคืนนี้นะคะรอยต่อของวันเสาร์เข้าสู่วันอาทิตย์ช่วงประมาณเที่ยงคืนครึ่ง
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรศรีราชาแล้วก็ตำรวจภูทรภาคสอง
รวมถึงตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีไปค้นเลยนะ
ค้นที่หอพักนี่ค่ะนี่เป็นบรรยากาศกลางดึกที่ผ่านมาเลยนะคะ
เพราะว่าเขาได้รับแจ้งจากพยานพยานคนนี้ชื่อว่านายเจียงเป็นนุ่มชาวจีน
แล้วในเจียงเขาก็บอกว่า เพื่อนของผมเนี่ยคือนางสาวเลี่ยวลี่ลี่อายุสามสิบสามปีเนี่ย
ขาดการติดต่อกับแม่ที่จีนไปตั้งแต่ แปด มกราคม แล้วเพื่อนผมคนนี้เนี่ยนะ
ตามสามีชาวไต้หวันคือนายลู่สือหยางมาอยู่ในไทย
เพื่อนผมเนี่ยเพิ่งจะคลอดลูกชายด้วย
ทีนี้ค่ะพอพยานรายนี้มาให้ข้อมูลแล้วบอกว่าดูข่าวตามข่าว
เอาเห็นเห็นข่าวนี่มีการพบศพหญิงชาวจีนโดนฆาตกรรมมัดมือมัดเท้ายัดใส่กระเป๋าเดินทาง
แล้วมันก็ลอยลอยทะเลมาอยู่ที่บริเวณชายหาดบางพระที่อำเภอศรีราชาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ครับ
ผู้ชายคนนี้ก็คือนายเจียงเนี่ยเขาขอมาดูศพก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนของเขาแน่
แล้วเขาก็เชื่อว่าสามีชาวไต้หวันเนี่ยเป็นคนฆ่าเพื่อนของเขา
ทำให้พลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้มผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองเนี่ยนะคะ
ก็เลยมีการออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้ด้วย บอกว่าตอนนี้เนี่ยคดีมีความคืบหน้าไปมาก
รู้ชื่อผู้ตายแล้วส่วนหอพักที่ไปตรวจสอบเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเนี่ย
รู้ว่าผู้ตายเคยมาพักตั้งแต่เดือนเมษายนปีที่แล้ว
แล้วตอนนี้ชุดสืบสวนเองก็กำลังเร่งติดตามล่าตัวสามีชาวไต้หวัน
คาดว่าน่าจะเป็นผู้ที่ก่อเหตุนะคะ
ส่วนร่างของผู้ตายตอนนี้ก็มีการส่งมาผ่าพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชวิทยาที่โรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อที่จะตรวจสอบหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
ดังนั้นทางด้านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองบอกว่าน่าจะได้ตัวคนที่ก่อเหตุเนี่ยไม่เกินสองวัน
เพราะว่าเชื่อว่าสามีชาวไต้หวันน่าจะยังไม่ออกจากประเทศไทย
ส่วนสาเหตุการฆ่าอันนี้ตำรวจบอกว่ามันมีหลายประเด็นนะ
แต่ก็คงเปิดเผยอะไรไม่ได้เดี๋ยวรอจับตัวผู้ต้องหาให้ได้ก่อนถึงจะรู้สาเหตุ
ซึ่งตำรวจก็มีการนำหลักฐานต่างที่พบ คุณผู้ชมขึ้นอยู่หน้าจอเลย
ไม่ว่าจะเป็นเทปผ้าสีเหลืองเชือกไนล่อนสายรัดเคเบิลที่มัดศพเนี่ยไปตรวจสอบเปรียบเทียบ
จะได้หาว่าไอ้พวกอุปกรณ์ต่างเหล่านี้ คือมันมีที่มาจากที่ไหน
รวมถึงต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณท่าเรือหรือว่าบริเวณแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ
คือไปดูหมดเลยนะคะทั้งศรีราชาทั้งที่พัทยาทั้งที่เกาะศรีชัง
จะได้ติดตามความคืบหน้าคดีนี้เพิ่มเติมด้วยนะคะ